คุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
คือคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไงเพราะว่าตอนเห็นคลิป
แล้วก็วิ่งไปเหมือนกับไปตามจับตัวคนที่
คนร้ายที่มีการจี้ตัวประกันใน วงกลมนี้มี สไลด์
คนก็วิจารณ์โอ้โหพระปืนดุพระนักบู

ฟังก่อนนะคะคุณผู้ชมเพจโม่งดำเขาโพสต์
บอกว่าเห็นพระสงฆ์รูปนึงวิ่งไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ทางเพจบอกว่าพระถือปืนลูกซอง

ทีนี้ทีมข่าวก็เลยต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่สี่กรกฎาคม
ที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขากรกพระที่นครสวรรค์นะ
คือมันมีเหตุการณ์เริ่มจากชายอายุ ห้าสิบ ปี
หวงเมียแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วก็เลยก่อเหตุจับเมียเป็นตัวประกัน
ทีนี้ตำรวจสพกรกพระเขาก็เลยวอค่ะ
วอเรียกหน่วยปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่
ช่วยมาระงับเหตุหน่อยที่สามีจับภรรยาเป็นตัวประกัน
ส่วนพระที่วิ่งจีวอนปลิวอยู่ในคลิปนี้นะคะ
เป็นตำรวจนะเป็นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตอนนั้นบวชศึกษาพระธรรมอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้จิตวิญญาณความเป็นตำรวจอยู่ในสายเลือด
นี่กรีดเลือดมาเป็นสีกากีเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้พอได้ยินวอเรียกว่าเกิดเหตุแล้ว
ปั๊บเนี่ยก็เลยรู้ด้วยว่าเขาขอกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
สัญชาตยานนะคะก็เลยรีบไปช่วยเหลือ
แล้วภาพเนี่ยมันก็เลยออกมาแบบนี้
คือพระถือปืนลูกซองวิ่งจีวอนปลิวค่ะไปที่จุดเกิดเหตุ
แล้วปืนเนี่ยไม่ใช่ปืนของพระนะแต่เป็นปืนของผู้ก่อเหตุที่เขาทิ้งไว้
ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้คือตำรวจสามารถเกลี้ยกล่อม
สามีที่เป็นคนร้ายที่จับเมียเป็นตัวประกันได้สำเร็จ
ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นแล้วก็พระรูปนี้
สรุปคือเป็นตำรวจแล้วมาบวชพระนะคะ